คุณผู้ชมไหนก็ไหนแล้วนะ
ลงใต้ไปทะเลแล้วนะที่จังหวัดสตูน

เดี๋ยวจะพาไปที่จังหวัดตรังที่นั่นเขาก็จัดกิจกรรม
ต่อเนื่องมาจากปีที่แล้วในเรื่องของการจับหอย

หอยมือเปล่าเนี่ยนะ จะบาด ใช่แล้วครับ
มือไหมอะอืมก็ต้องจับดี
นี่ดูเขามีวิธีการอยู่นะครับที่บริเวณ
ท่าเรือบ้านแหลมหมู่สามตำบลวังวนอำเภอกันตังจังหวัดตรังครับ

เปิดประตูสู่การท่องเที่ยวตำบลวังวลครั้งที่หนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อย
ก็คือปีนี้นี่แหละบรรยากาศก็นี่แหละครับ
บงชาวบ้านเขาก็มาร่วมกิจกรรมกันมากมาย
เป็นกิจกรรมที่ทุกคนนั้นรอคอยก็คือการแข่งขันเก็บหอยป่ะ
เก็บหอยป่ะล่ะเก็บเก็บหอยป่ะ
จะไปรู้เหรอถ้าคนเก็บก็เก็บไง

หอยปลาอะไรล่ะเก็บอะไรล่ะหอยปลา

คือยังไงคือเขาชวนหรือว่าเป็นชื่อหอยหรือยังไง

หรือที่เรียกกันที่รู้จักกันดีก็คือหอย
ตลับ จับด้วยมือเปล่านี่แหละคุณผู้ชมครับ

กติกาไม่ยากคุณผู้ชมครับใช้เวลาสิบห้านาทีในการหาหอยนะครับ
ใครสามารถเก็บหอยด้วยมือเปล่าได้น้ำหนักมากที่สุดเป็นฝ่ายชนะไปเลย
ก็มีผู้สมัครเข้าร่วมกิจกรรมมากมาย
นี่เขาบอกว่ามีนักท่องเที่ยวจากสุริน

ลูกอีสานขอท้าทายคนใต้

คุณสุรินจะขอเก็บหอยทางใต้แล้วนะ

โหถุงเบอร์เรออยู่นะไหวไหมไหวไหม
ฝีไม้ลายมือแต่ละคนก็ไม่ธรรมดาเอาไปดูบรรยากาศกันหน่อยนะครับ
โอ้นี่นี่เป็นไงเป็นไงการขุดคุยหาแต่ละคนนี่ก็ใช้มือนะ
บางคนแหมแอบขี้โกงใช้มือถือ

ก็เลยไม่ได้หอยปะใช้มือถือมาเนี่ยได้หอยลายแทน
ใช้ไลน์ไลน์ไปหาหอยลายบอกไลน์อยู่ไหนไลน์อยู่ไหนออกมา

ก็เลยได้หอยลายแทนหอยปะ
พอแล้วเรามาดูที่เป็นสาระกันบ้างดีกว่า

ยังไงล่ะครับได้กันมาหลายกิโลกันเลยนะครับก็จะมาชั่งกิโล
ใครที่จับมาได้แล้วก็น้ำหนักเยอะที่สุดก็เป็นผู้ชนะไป

แต่ว่ากิจกรรมแบบนี้คุณผู้ชมดูแล้วสนใจอยากจะไปเที่ยว
อยากจะไปลองเก็บหอยด้วยมือเปล่าแบบนี้
เรามีหมายเลขโทรศัพท์ให้คุณผู้ชมติดต่อไปนะครับ ศูนย์ เจ็ด ห้า สอง หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ห้า แปด นะครับ
โทรไปก็คือเบอร์ของทททจังหวัดตรังโทรไปสอบถามข้อมูลกันได้นะครับ
ก่อนที่จะเดินทางนี่เราก็ต้องศึกษาหาข้อมูลความรู้กันก่อนว่าในพื้นที่ที่เราจะไปนั้นเป็นอย่างไร
หอยป่ะแล้วตกลงได้หอยป่ะ
ได้หอยป่ะเต็มถุงเลยป่ะ
บางคนก็ได้เยอะบางคนก็ได้น้อยแล้วแต่ไง

จริงกิจกรรมแบบนี้ที่นี่นะครับเขาจัดกันตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว
เด็กก็โอ้โหลงไปเก็บหอยกันเพิดเพลินสนุกสนานเลยทีเดียว
คือแหล่งพื้นที่ตรงนี้ธรรมชาติเขายังสมบูรณ์อยู่

ผลช่วงนี้ไปก็พักก่อนให้หอยมันได้มีการแพร่พันธุ์อะไรของมันกันไปหน่อย